ไปต่อกันที่เรื่องของยีราฟนะครับ

มันก็กระโดดลงจากรถบรรทุกที่ขนย้ายมันจอดติดไฟแดงอยู่ก็หายไป
สุดท้ายเจอแล้วแต่ว่าจมน้ำตาย
อยู่ในบ่อน้ำใกล้กับจุดที่มันลงไปจากรถบรรทุกนั่นแหละคุณผู้ชม
แล้วก็หวังใจจะให้มันรอดเนอะมันก็ไม่รอด
อันนี้ภาพที่เขาถ่ายเอาไว้ได้ตอนที่มันวิ่งแรกนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มียีราฟสองตัวสูงสักประมาณสามเมตร
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงบริเวณถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซากบินบุรี
เพื่อขนไปที่ศูนย์เพาะพันธ์สัตว์ป่าปราจีนบุรี

โดยเจ้าหน้าที่ตามจับได้หนึ่งตัวแล้วอีกหนึ่งตัวนั้นมันหนีเตลิศไป

ทำกรประตูขนยีลับเบี้ยวครับ
หลังจากขนย้ายลงมาจากเครื่องบินที่ขนมาจากแอฟริกาใต้
จนทำให้ประตูเปิดออกยีราฟก็ตกใจวิ่งหนีออกไป
ตัวที่หนีไปเนี่ยพบบ่อแสจากกล้องหน้ารถของชาวบ้าน
เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ถ่ายเอาไว้ได้
ยีลาฟวิ่งข้ามถนนไปช่วงกลางคืน
หลังจากนั้นเจ้าที่ก็มีการระดมกำลังทั้งค้นหาภาคพื้น

โดยส่วนที่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นบ่อกุ้ง
แล้วก็เป็นสวนของยูคาลิปตัส
แล้วก็ยังไร้วิแววอยู่ในตอนนั้นนะฮะ
รวมระยะเวลาการปูพรมค้นหาตอนนั้นสามวัน
แต่ว่าล่าสุดก็คือเป็นข่าวร้ายคือมันตายแล้ว
มันจมน้ำตายที่บ่อน้ำใกล้กับที่มันหายไปนั่นแหละนะครับ
ตอนแรกก็ประชุมกันวางในทางการค้นหากันไป
สุดท้ายมันก็ตายอยู่ที่ข้างคูน้ำริมถนนสายสามศูนย์
หลักกิโลเมตรที่เก้าสิบเอ็ดหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบังคล้าชาเชิงเศร้า
สภาพนั้นนอนตะแคงข้างอยู่ทรงกินเน่าเหม็นแล้ว

ในดวงคิงคชาซึ่งเป็นผู้จัดการสำนักงานวิจัยและอภิบาลสัตว
เพาะพันธุ์สัตว์ป่าปราจีนบุรี
ก็บอกว่าจากข้อมูลเนี่ยเห็นกล้องหน้ารถแล้ว
ที่มันวิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีการค้นหากันไป

จนกระทั่งประชุมกันกับทีมกู้ภัย
ขับรถไปสำรวจที่หน้าโรงแรมที่เกิดเหตุพบว่า

คือไม่มีใครสังเกตมันคือมันจมปิ่มอยู่อะเนอะ
แล้วก็มีบัวเนี่ยมันก็บังอยู่ก็เลยไม่เห็นกันไป
สุดท้ายเนี่ยมันจมตายตรงนี้แหละครับอืดแล้วฮะ

ก็ต้องประสานรถเครนไปยกซากขึ้นมาจากน้ำ
ชนะสูตรหาสาเหตุการตายไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ารถชนหรือเปล่า
เพราะมันเป็นแผลหรือเป็นเพราะยาสลบหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
อันนี้ก็เป็นที่เราติดตามกันอยู่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีให้ชมกันอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่เลย
เพื่อติดตามว่าเรื่องราวตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพิสูจน์ด้วยนะว่าสาเหตุการตายแล้วก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับการตายของยีราฟตัวนี้
คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ

สำหรับภารกิจในการค้นหาลูกยีราฟอายุสามปี

ขณะลำเลียงจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสวนสัตว์เปิดใหม่ในจังหวัดปราจีนบุรี
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็ได้มีการพบลูกยีราฟตัวดังกล่าวแล้ว
แต่พบว่านอนเสียชีวิตอยู่ภายในคูน้ำหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนสายสามศูนย์สี่
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ลูกยีราฟกระโดดเนี่ยเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับผม
สำหรับภารกิจในการค้นหาลูกยีราฟในวันที่สามที่หายตัวไปนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราจุดบางค้านะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ซาฟารีเวิร์
ก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับ
ที่บริเวณหน่วยบริการทางหลวงตำรวจพนมสารคามนะครับผม
เพื่อหามาตรการในการค้นหาลูกยีราฟ ที่หายตัวไป
โดยใช้ระยะเวลาในการประชุมเนี่ยประมาณสิบนาที

ทุกคนก็ออกมาสแตนบายรวมถึงทีมข่าวด้วยครับ

กู้ภัยก็ได้รับแจ้งว่ามีการพบศพลูกยีราฟเนี่ย
อยู่ห่างจากจุด ที่ประชุมเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร

ก็เลยรีบเดินทางมาเลย

เมื่อมาถึงก็พบว่าเป็นเรื่องจริงครับ
เพราะว่า พบลูกยีราฟเนี่ยนอนลอยอยู่ในน้ำนะครับ
ในสภาพขึ้นอืดเริ่มจะมีกลิ่นแล้วครับแล้วก็มีแมงวันตอม
โดยนอนเนี่ยหัว จมอยู่ในน้ำแล้วก็มีใบบัวปิดอยู่นะครับ
ซึ่งคนที่แจ้งกลับไปทางกู้ภัยเนี่ยว่ามีการพบศพเนี่ย
ก็คือคุณดวงคิ้วกระชานะครับทีมข่าว
ก็เลยเข้าไปสอบถามกับทางเจ้าตัว
เจ้าตัวก็เปิดเผยว่าหลังมีข้อมูลจากกล้องหน้ารถ
พบว่ายีราฟได้วิ่งข้ามถนนมายังบริเวณ หน้าโรงแรมเนี่ย
เจ้าตัวก็ได้สั่งให้ทีมระดมค้นหาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
ซึ่งจุดนี้ก็ได้มีการค้นหาแล้วแต่ก็ยังไม่พบ
คงคาดว่ายีราฟเนี่ยเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำ
คงจะไม่มาที่บริเวณ คูแห่งนี้
แต่ผ่านมาสองวัน สุดท้ายนะครับหลังจากในดวงประชุมเสร็จเนี่ยก็ได้ขับรถตระเวนมาอีกรอบ
แล้วก็ได้มีการเห็น ร่างของยีราฟเนี่ยลอยอืดขึ้นมาจึงแจ้งกู้ภัยไปนะครับ
ซึ่งขณะนี้ ก็ยังไม่รู้ว่ายีราฟตัวดังกล่าวเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
อาจจะอยากยาสลบหรือเปล่าหรือว่าอาจจะถูกรถชนตรงนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้
ทางในดวงนี่ก็เลยประสานทางกู้ภัยเนี่ยครับให้นำรถเคนหกล้อนี่ครับ ขึ้นมายกร่างของยีราฟเนี่ย
เพื่อจะนำไป ตรวจพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยลูกยีราฟตัวนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
สำหรับศพของยีราฟที่กู้ขึ้นมานะครับ จากนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะก็จะนำส่งไปยังศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปนะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้
กิติศักดิ์วิระชัยเจริญสุขข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เราก็เกาะติดตลอดแล้วค่ะทุกชีวิตมีความสำคัญหมดนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรแต่ว่าที่แน่เนี่ยเบื้องต้น
ถ้าหากว่ามันมีการขนย้ายสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์จากสวนสัตว์ไปยังอีกสวนสัตว์หนึ่งอะไรแบบนี้อีก
ต้องเช็คพวกกรอนประตูอะไรอย่างนี้ให้ดีจริงเพราะว่า สัตว์ก็เป็นชีวิตแล้วนี่มาจากแอฟริกาใต้เลยนะคะ
ตกใจยังปรับตัวไม่ทันนะขอบคุณคุณกิติศักดิ์ด้วยนะฮะนักข่าวสายบู้ของเรานะครับ